นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่กัมพูชาต่างก็มีทางเลือกที่พักที่หลากหลายนะครับ
แต่หากใครอยากตามรอยที่พักระดับหรูที่บรรดาดาราฮอลลีวูดชื่อดังเคยเข้าพักมาแล้ว
หนึ่งในเลือกทางเลือกนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นวิลล่าส่วนตัวนะครับ
ที่ตอนนี้ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
และถึงแม้ที่พักแบบนี้จะราคาสูงกว่าโรงแรมทั่วไป
แต่ก็กลับได้รับความนิยมไม่น้อย
โดยเฉพาะที่จังหวัดเสมราชที่เป็นที่ตั้งของนครวัด

นี่คือวิลล่านีไซวิลล่าส่วนตัวสุดหรู
ในเมืองเสียมราชประเทศกัมพูชา
ที่เต็มใจควักกระเป๋าคืนละกว่า แปดหมื่นเก้าพัน บาท
เพื่อความเป็นส่วนตัวและบริการสุดพิเศษ
สำหรับแขกที่มาพักเป็นครอบครัว
และกลุ่มเล็กไม่เกิน สิบสี่ คน
โดยแขกคนดังที่มาพักล่าสุด
ก็คือแองเจลีนาโจลี่และมิเชลโอบามา
วิลล่าสุดหรูพื้นที่ สามร้อยสิบแปด ตารางเมตรแห่งนี้
มีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่พื้นไม้ขัดเงา

เพื่อไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว
เหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยวนครวัด
ให้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่
พร้อมทั้งยังมีหน้าต่างขนาดใหญ่
ที่สามารถเปิดออกเพื่อรับลมและชมสวน
หรือจะปิดหน้าต่างเพื่อเปิดแอร์
ถ้าหากอากาศร้อนจัดในช่วงกลางวัน

สามารถทะลุไปยังสระว่ายน้ำได้
โดยสระน้ำเกลือจะมีเก้าอี้นั่งใต้น้ำ
เพื่อให้แขกได้นั่งแช่น้ำผ่อนคลายอิริยบทอย่างเต็มที่
วิลล่าแต่ละหลังจะมีสองห้องนอน

มีอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกทันสมัยครบครัน
รวมทั้งพนักงานที่คอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไว้คอยฉายให้ได้ชมด้วย
วิลล่าแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อสามปีก่อน
ทำเลที่ตั้งที่อยู่ใจกลางเสียมราช
ทำให้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่น้อย
สถาปนิกชาวกัมพูชาเชื้อสายฝรั่งเศส
Est un projet architectural de maison privative. โดยเธอระบุว่าเธอต้องการสร้าง ที่พัก ที่ มีค วามทัน สมัย สะดวกสบายให้แก่ผู้ที่มาพัก Qui se devait d'être moderne, moderne.
พร้อมทั้งยังประยุกต์วัฒนธรรมประเพณีของกัมพูชา
ผสมผสานไปในการออกแบบด้วย

จะเป็นชาวต่างชาติในแถบประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ต้องการใช้เวลาอย่างมีค่าในเสียมราช
กับครอบครัวและเพื่อน
เพราะวิลล่าแห่งนี้ออกแบบมาสำหรับการนัดมารวมตัวกันของครอบครัวใหญ่
แม้ว่าพ่อแม่จะอยู่ที่ห้องนั่งเล่นหรือห้องอาหาร
ก็จะสามารถมองเห็นลูกๆทำกิจกรรมต่างๆในสระว่ายน้ำหรือในสวนได้อย่างทั่วถึง ส่วนใครที่อยากจะเช่าวิลล่าเป็นเวลานานๆ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่วันละประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท
ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ขึ้นอยู่กับฤดูกาล
รวมทั้งจำนวนห้องที่ต้องการจะเช่า
ส่วนใครที่สนใจอยากพักในเมืองหลวงอย่างกรุงพนมเปน
ที่นั่นก็มีวิลล่าส่วนตัวให้บริการเป็นทางเลือกอยู่ไม่น้อยเช่นกัน

ของวิลล่าและร้านอาหารระดับหรูอีกหลายแห่งในกัมพูชา
ที่สร้างขึ้นท่ามกลางธรรมชาติสีเขียว
ราคาจะอยู่ที่เฉลี่ย สี่พันห้าร้อย บาทต่อคืน

ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาท
โดยวิลล่าแห่งนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่สวนไม้เมืองร้อน
และสระว่ายน้ำที่มีไว้ให้บริการ
ซุ่งแมงบอกว่าวิลล่าของเขาเหมาะกับคู่รัก
เพราะเป็นที่พักเล็กสุดแสนจะโรแมนติก
มีสระว่ายน้ำส่วนตัว มีสวนส่วนตัว
และยังตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง
ถ้าใครที่คิดจะมาท่องเที่ยวพนมเปญไม่เกินสัปดาห์
ที่นี่จะเหมือนกับสวรรค์ของพวกเขาเลยทีเดียว
แม้ว่าวิลล่าเหล่านี้อาจจะมีราคาสูงมากเมื่อเทียบกับราคาของโรงแรมทั่วไป
แต่ที่พักแบบนี้กลับกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว
แสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในกัมพูชา
โดยจากสถิติของรัฐบาลกัมพูชาพบว่า
เมื่อปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปยังกัมพูชาราว สี่ล้านแปดแสน คน
ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับปี สองพัน
ที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ สองล้านห้าแสนคน
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน